สายแปดในตำนานครับไม่แผ่วเลยนะครับคนดูบอกไม่แผ่วเลย
ไม่แผ่วยังไงคราวนี้ขับขวาฝ่าไฟแดง โอ้โหครบสูตร
ขับขวาฝ่าไฟแดงเขาบอกสมฉายาจริงๆเร็วแรงทะลุนรกครับ
คุณผู้ชมฮะดูคลิปครับนี่ฮะคลิปจะเห็นรถเมย์สายแปดคันนี้นะ
อยู่เลนกลางนะครับไปแล้วปาดปาดขวาไปแล้วพอถึงจุดเกิดเหตุ
ชะลออยู่ด้านหน้าเพราะว่ามีไฟแดงและมีทางมาลายเห็นไหมฮะ
ไฟแดงโล่อยู่ ไปครับ ไปดื้ออย่างนั้นเลนขวาด้วย ไปเลย
ไปดื้ออย่างนั้นเลยนะฮะฝ่าไฟแดงไปหน้าตาเฉย
แตะเบรกสักนิดก็ไม่มีคลิปนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คฮะ
เอามาโพสต์บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ครับ
นะครับประมาณสักเกือบสิบโมงเช้าได้หน้าช่องห้านี่
ใกล้บ้านเรานี่นี่ ตึกตึกตึกช่องห้าอ่านี่แหละครับ นอกจากนี้ ก็ใกล้อนุสาวรีย์ค่ะ
คนโพสต์เนี่ยยังระบุหมายเลขทะเบียนรถเมย์เรียบร้อยนะครับ
เอาไว้ด้วยแล้วทิ้งท้ายด้วยว่าพี่คนขับรถเมย์สายแปดในตำนานคนนี้
แล่นผิดเลนแซงปาดรถคันอื่นตลอดทางแต่ยังเคราะห์ดีคราวนี้
ไม่ได้ชนคนนะครับแล้วก็จุดจุดไปก็แล้วกันนะฮะ
ล่าสุดกรมการขนส่งทางบกทราบเรื่องแล้วนะครับแล้วก็ส่งให้กองตรวจการขนส่งทางบกตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ
ถ้ามีความคืบหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะรายงานให้ทราบนะครับว่าบทลงโทษจะเป็นอย่างไรสำหรับสายแปดในตำนานครับ ค่ะ